คุณผู้ชมไปชิมมะม่วงกันบ้างนะคะ
เกษตรกรผู้ปลูกมะม่วงในอำเภอเนินมะปราง
จังหวัดพิษนุโลกเขาจัดงานขึ้นมานะคะ
ชวนคุณผู้ชมไปชิมไปช็อปมะม่วง

เกษตรกรปลูกมะม่วงในอำเภอเนินมะปราง
จังหวัดพิษนุโลกเขามีการนำผลิตภัณฑ์
ในพื้นที่มาจัดจำหน่าย

ก็คือน้ำดอกไม้สีทอง คือทุกๆพันเขาเอามาตั้งแผงออกงานนะคะ
ชื่อว่าเทศกาลผลไม้นานาพันธ์มหัศจรรย์

บริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอเนินมะปราง
มีทั้งการนำออกนำมาออกร้านนำมาโชว์นำมาประกวด

ก็มีมะม่วงแปรรูปมีมะปรางมาแถมด้วย
ตอนนี้นะคะมะปรางกำลังให้ผลผลิตดีมากค่ะ
อำเภอเนินมะปรางเป็นแหล่งปลูกมะม่วง
ส่งออกอันดับต้นของประเทศ
มีเกษตรกรปลูกมะม่วงถึง สองพันแปดร้อยสิบห้า รายนะคะ
เนื้อที่ทั้งหมดเฉพาะอำเภอเนินมะปรางนะ
จำนวนนี้ปลูกมะม่วงพันน้ำดอกไม้สีทอง

และสร้างรายได้เข้าอำเภอมากกว่าปีละ สองพัน ล้านบาท

ขณะที่นายสินชัยตระกูลทิพย์ประธานชมรมผู้ปลูกมะม่วง
อำเภอเนินมะปรางบอกว่าตลาดมะม่วงปีนี้ราคาตกนะ
ราคากิโลกรัมละ สิบห้าถึงสิบแปด บาท
ที่บอกว่ามันตกเพราะเขาเอาไปเปรียบเทียบกับปีที่แล้ว
ปีที่แล้วขายอยู่ที่กิโลกรัมละ สามสิบถึงสี่สิบ บาท

เนื่องจากมะม่วงออกผลผลิตพร้อมกันทั่วประเทศ
สาเหตุมาจากสภาพอากาศที่แปรปรวน

พอสินค้าล้นตลาดราคาก็จะต่ำลงเป็นปกติ

สำหรับงานเทศกาลผลไม้นานาพันธ์มหัศจรรย์มะม่วง
ส่งออกที่อำเภอเนินมะปราง

จัดไปจนถึง ยี่สิบสี่ มีนาคมนี้
พรุ่งนี้เองสิฮะ อ๋อสองวัน ศุกร์เสาร์น่าไปอะ สองวัน ยังไปเที่ยวได้อีกนะ ซื้อชิมช็อป ครับ

โอ้โหอยากไปน้ำปลาหวานด้วยนะก็มีด้วยโอ้โห

นึกถึงสภาพเวลาที่เราปอกออกมาแล้วนะข้างในคงแบบไม่มีรอยช้ำเลย

สักกล่องไหมครับ อยากได้ฮะอยากทานฮะ
นะครับ อยากทานอยากทานนะครับ อันนี้มีมะปรางด้วย ก็ผิวสวยๆนะ
ครับน่าไปใครไปเที่ยวงานกันก็บอกต่อกันมาหน่อย
ใครไปมาแล้วซื้ออะไรมาได้บ้างนะฮะไลน์มาบอกต่อกันหน่อยนะฮะ
มีภาพสวยก็เอามาฝากกันนะครับ ครับ